เมียใหม่เผาใบเกิด

ว่าหลังความสะใจเนี่ย
มันจะตามมาด้วยความเสียใจเสมอ

เปิดเพลง ดังๆ ระวังจะพังหู นี่มันหูคนนะ ไม่ใช่หูหมูอย่า เอาช่วยกันตบมือ หน่อยแล้ว พัทยา อื้อหือ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับบนโลกออนไลน์พูดถึงคลิปนี้กันเป็นจำนวนมาก
เหตุการณ์ที่ผู้หญิงอายุสิบแปดนะนะ
จุดไฟเผาเอกสารสำคัญของลูกติดสามีก็คือสูติบัติตัวจริงฮะ นะครับ ครับ
รวมถึงสายสดือแล้วสายรัดข้อมือป้ายชื่อป้ายชื่อตอนลูกเกิดอะหลายคนเขาเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
เขียนข้อความบรรยายใต้คลิปบอกว่าเห็นเมียเก่าเธออยากได้คืน
เราเลยเผาไปให้ไม่รู้ได้รับหรือยัง
แล้วเอารองเท้าเขียด้วยอะ
โอ้โห คุณผู้ชมคิดเห็นเป็นยังไงฮะแรงอะผมว่า
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ชาวเน็ตพากันตั้งคำถามหลักอยู่สองประเด็น
สูติบัติมันเป็นเอกสารราชการไม่ใช่เหรอเผาเนี่ยผิดไหมสองนะฮะ
อยากรู้สาเหตุว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
ถึงเอาสูติบัติของเด็กเนี่ยไม่รู้อีโนอิเน่เนี่ยมาเป็นตัวประกัน
มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เอาเด็กมาเกี่ยว
โอ้ยนี่ดีนะเป็นเด็กรุ่นนี้เป็นเด็กรุ่นผม
สมัยสุธิบัติยังเขียนมืออยู่แล้วโอ้โหยุ่งตายเลย

นี่ฮะชาวเน็ตสงสัยครับทีมข่าวหาคำตอบมาให้
ไปสอบถามภรรยาเก่าก่อนต้นเรื่องก่อน
เธอบอกว่าเธอเลิกกับพ่อเด็กมาได้สามปี
แล้วตอนนั้นเลิกกันก็ไม่ได้เอาสูติบัติมาเนาะนะ คือกระทั่งไม่นานมานี้
แต่คนที่ตอบกลับมาครับคือภรรยาใหม่ของอดีตสามี
ไม่เห็นมีปัญหาอะไรกระทั่งมาพบว่า
ภรรยาใหม่ของอดีตสามีเอาสูติบัติของเด็กไปเผาครับ
แล้วถ่ายคลิปลงโซเชียลมีเดียในฐานะที่เธอเป็นแม่นะฮะ
เห็นแล้วรับไม่ได้ใบเกิดลูกมีใบเดียวในโลกนะครับ
ไปขอใหม่ได้นะฮะแต่เจ้าหน้าที่ที่จะออกอะ
ออกใบแทนให้มันคนมันคนละความรู้สึกอะ ใช่
ยอมรับไม่ได้นะครับจึงรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจเอาไว้แล้ว
ส่วนจะผิดกฎหมายหรือไม่นั้นนะครับมุมมองจากทนายความบอกว่า
บอกว่าไงคุณผู้ชมผิดไม่ผิดผิดไม่ผิด ผิดครับ เข้าข่ายทำให้เสียทรัพย์ ผิดสิฮะ
นอกจากนี้นะฮะยังเข้าข่ายความผิดเอาไปเสียซึ่งเอกสาร
เป็นการทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นนี่แหละครับที่ผมบอกว่า
หลังความสะใจมันจะตามมาด้วยความเสียใจเสมอครับและอีกอย่างนะฮะก็
อันนี้มันก็นะคุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีลูกติดมีอะไรอย่างนี้
บางทีคุณต้องทำใจให้ได้ ไอ้การสื่อสารการอะไรมันต้องมีกันแหละ
เขามีลูกด้วยกัน เอกสารเขาแค่ลืมก็ส่งให้เขา
ครับ จะได้จบ เออนะฮะ เท่านั้นเอง เขาไม่ได้มาขอสามีคืนซะหน่อย ครับ